เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องข่าวดีนะคะ
รางวัลสำหรับคนทำงานสื่อกันบ้างค่ะ
ทางด้านของมูลนิธิแสงชัยศูนย์ทรวัฒน์และสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย

ประเภทข่าวสารคดีวิทยุแล้วก็โทรทัศน์
รางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์ปี สองพันห้าร้อย
ไทยรัฐทีวีของเราคว้ามาได้ สอง รางวัล เป็น ข่าวดี นะครับ ปรบมือ
ค่ะได้มาสองรางวัลก็เป็นประเภทข่าวเหตุการณ์รายงานสด
แล้วก็ประเภทสารคดีเชิงข่าวประเภทข่าวค่ะ
ตัวแทนของไทยรัฐทีวีไปรับรางวัลยอดเยี่ยม
ประเภทข่าวเหตุการณ์รายงานสดก็คือเหตุการณ์ราชประสงค์
และอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลชมเชยประเภทสารคดีเชิงข่าวประเภทข่าว
ในการนำเสนอข่าวไม้กฤษณาซึ่งก็ได้รับโล่เกียรติยศพร้อมเงินรางวัลด้วย
ในปีนี้นะคะมีผลงานส่งประกวดทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า ข่าว
แบ่งเป็นประเภทข่าวโทรทัศน์ยอดเยี่ยม เก้าสิบหก ข่าวจาก สิบสี่ สถานี
ประเภทข่าวและสารคดีโทรทัศน์ท้องถิ่นดีเด่น เก้า ข่าวจาก หก สถานี
ประเภทรายการข่าววิทยุและรายการวิทยุสร้างสรรค์สังคม สิบสี่ รายการจาก เจ็ด สถานี
โดยไทยรัฐทีวีสามารถคว้าได้ถึงสองรางวัล
รางวัลอื่นๆที่น่าสนใจนะคะ ก็อย่างเช่น รางวัลสารคดีเชิงข่าวประเภทรายการยอดเยี่ยม
สถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีค่ะ และรางวัลสารคดีเชิงข่าวประเภทยอดเยี่ยม
คือสถานีโทรทัศน์ เอส ดี ยี่สิบแปด ส่วนรางวัลประเภทข่าวเหตุการณ์ยอดเยี่ยม
ก็เป็นของสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
และสำหรับปีนี้ไทยรัฐทีวีก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะนำเสนอตีแผ่ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่เกี่ยวกับการเกี่ยวกับด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
โดยมุ่งหวังจะให้เป็นทีวีสีเขียว
ปลุกจิตสำนึกคนไทยให้มีจิตอนุรักษ์เห็นความสำคัญของผืนป่าและก็ธรรมชาติ
และเราก็จะช่วยเป็นหูเป็นตาแทนคนไทยในการทำหน้าที่สื่อมวลชนต่อไปค่ะ